ไปดูเหตุสะเทือนขวัญนะคะหนุ่มเกาหลีถูกแทงถึงสิบเจ็ดแผล
กลางซอยเปลี่ยวในจังหวัดชนบุรีค่ะตำรวจเนี่ยบอกว่าตอนนี้
รู้ตัวคนร้ายแล้วปรากฏว่าเป็นเพื่อนสัญชาติเดียวกันนะคะ
ตอนนี้ประสานสกัดการหลบหนีออกนอกประเทศแล้วด้วย

คราบเลือดของนายปาร์คจินยองวัย ยี่สิบแปด ปีชาวเกาหลี
ยังคงติดอยู่บนถนนเส้นโรงหมูซอยเขาตะโลอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดจ้วงแทงรวมสิบเจ็ดแผลบาดเจ็บสาหัส
ภายในรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวป้ายแดง
หมายเลขทะเบียนมมเก้าเก้าสามสามกรุงเทพมหานคร
กระทั่งมีพลเมืองดีขับรถผ่านมา
และได้เห็นรถจอดสวนเลนเปิดไฟส่องอยู่

และได้พบกับชายซึ่งอยู่ในสภาพเลือดโชคไปทั้งตัววิ่งลงมาจากรถมาขอความช่วยเหลือ
พร้อมกับบอกว่าถูกคนในรถทำร้ายร่างกาย
เมื่อเขาตั้งสติได้จึงรีบโทรแจ้งตำรวจ ผมเห็นรถบีเอ็มเปิดไฟผ่าหมากไว้ผมก็เลยจอด จอดปุ๊บ
เขาอะวิ่งมาจากประตูหลังอะเหมือนแบบเขาโดนแทงครับเขาวิ่งแบบ
เลือดเต็มตัววิ่งมาเลยมานั่งหน้ารถผมบอกพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนเขาแทงโดนไอ้คนนู้นแทงผมไอ้คนนู้นแทงผม
คำให้การเบื้องต้นของผู้บาดเจ็บและพยานหลักฐานที่ตรวจพบ

ผู้บาดเจ็บนั่งรถมาด้วยกันกับชายคนก่อเหตุบริเวณเบาะหลังรถ
ที่ชายคนก่อเหตุจะใช้มีดพกสั้นแทงเข้าที่หน้าอกใกล้หัวใจหนึ่งแผล
ก่อนจะกระหน่ำแทงบริเวณช่องท้องรวมสิบเจ็ดแผลแล้วหลบหนีไป
ผู้บาดเจ็บวิ่งลงมาจากรถเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
ขณะที่นางสาวอำภาพากิ่งอายุสามสิบเอ็ดปีแฟนสาวของผู้บาดเจ็บ
ให้ข้อมูลว่าได้ติดต่อกับแฟนนุ่มครั้งสุดท้าย
โดยแฟนนุ่มบอกกับเธอว่าได้ไปนั่งที่ร้านบาร์แห่งหนึ่งโซนพัทยา
ก่อนจะขาดการติดต่อไปช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน
กระทั่งทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาแจ้งว่าแฟนนุ่มถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุเธอไม่ทราบว่ามาจากอะไร
เพราะแฟนนุ่มไม่เคยมีปัญหากับใคร
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้อง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองปลือ
ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ชาวเกาหลีผู้บาดเจ็บ

ทราบเพียงว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนรู้จักกับผู้บาดเจ็บ

แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อ
ส่วนปมสาเหตุที่ตั้งไว้คือ

ปัญหาส่วนตัวและทะเลาะวิวาส
แต่ยังต้องตรวจสอบภายในรถเพิ่มเติม

ว่ามีทรัพย์สินอื่นศูนย์หายหรือไม่

เป็นคนสัญชาติเกาหลี

เราต้องรู้จากเอ่อ
คำให้การของเขาก่อนซึ่งตอนนี้เขายังให้การอะไรไม่ได้เลย
ที่ได้ทราบว่าในส่วนของการที่เขาเดินทาง

เราต้องตรงนี้ให้ให้ประเด็นนี้สำคัญ
ก็ยังไม่ไม่ทราบนะฮะยังไม่ทราบว่ามีอะไรสูญหายไปบ้างไหม

มีดแล้วก็มีเงินสดส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เจออยู่ในรถนะครับ
ส่วนอาการของหนุ่มเกาหลีผู้บาดเจ็บตอนนี้

และยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน